ท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ก่อเหตุโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
เป็นรอปภกระหน่ำแทงลูกบ้านเสียชีวิตในหมู่บ้านเอื้ออาทรที่สมุทรปราการเนี่ย
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเมื่อวานเนี่ยนะฮะตามภาพนี้เลยนะครับ
จ้วงแทงเขาแบบโอ้โหผู้คนเยอะแยะค่ะแทงเขาแบบเขาก็ได้แต่ถอยหนี
ถอยหนีก็ถูกแทงจนเสียชีวิตไปเนี่ยสาเหตุก็คือ หาว่าเขาเนี่ยมากรีดรถตัวเอง
บอกว่ารถเป็นรอยตลอดเลย ครับนี่ฮะทั้งแทงทั้งเตะเข้าไปนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไปล่าสุดมามอบตัวแล้วนะครับ
พยานเยอะแยะฮะแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านก็เห็นชัดเจนว่าคือใคร
ตามชื่อในกล้องวงจรปิดที่เราเขียนไว้ให้เลยนะครับคนก่อเหตุคือนายสมบัติสมไทยอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นรอปภของหมู่บ้าน ส่วนผู้ตายชื่อนายอัศวินแก้วภัยทูลอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เขาก็อาศัยอยู่ที่นี่นะฮะมีอาชีพขับรถบรรทุกสิบล้อนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นมาสองวันก่อน หลังจากเกิดเหตุก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโครงการบ้านเอื้ออาทรวัดสาขลาตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการนะครับสพพระสมุทรเจดี
วันนั้นก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่หน้าอาคารสิบนะฮะ นายอัศวินผู้ตายนะครับ
ถูกแทงนะครับเข้าใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลหน้าท้องสองแผล
แล้วก็สี่ข้างอีกสามแผลเสียชีวิตนะครับ แม่ค้าขายลูกชิ้นที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
อัศวินผู้ตายเขาขี่จักรยานยนต์กลับมาจากทำงาน
ก็เอารถไปจอดหน้าตึกแล้วก็เดินถือถุงกับข้าวมา
กำลังจะเดินมาที่ร้านเนี่ยแหละจะมาซื้อลูกชิ้นกับนางสาววันนิสาที่เล่าให้เราฟังนะฮะ
เดินมาถึงกลางถนนนายสมบัติผู้ต้องหาซึ่งเป็นรอปภของหมู่บ้านเนี่ย
เดินออกมาจากป้อมรอปภเลย มือขวานี่ถือมีดปลายแหลมมาด้วย
เดินเข้ามาหาผู้ตายแล้วก็จ้วงแทงหลายครั้ง
บอกว่าตอนนั้นเธอก็ตกใจมากก็ตะโกนเรียกให้คนมาช่วย
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยฮะตอนนั้นหลายคนก็โอ้โหแพงขนาดนั้นนะครับ
หน่ำแทงแล้วนะครับก็วิ่งหนีไป
เอามีดไปโยนทิ้งลงบ่อบำบัดน้ำเสียของหมู่บ้าน แล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
ตกใจค่ะตกใจแล้วก็สงสารคนเสียชีวิตมากเลยอะค่ะ เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะปกป้องเราก็ช่วยได้แต่ตะโกนเนาะมีแต่ผู้หญิงไม่เธอเลยไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามอะค่ะ แล้วเขาก็บอกให้หนูอะเอารถออกเอารถออก

เราก็รีบตกใจกันนะเนอะกลัวแกด้วยอะอารมณ์ตอนนั้นก็คือไม่รู้ว่าเขายังไงอยู่อะนะคะ
ก็เลยรีบเอาออกให้เขา คือเรารู้จักทั้งทั้งทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิต ใช่ก็รู้จักค่ะ
เพื่อนบ้านกันปกติ ก่อเหตุเอาไว้เย็นเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็หลบหนีไปครับทุกผู้ชมครับล่าสุดสามทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ลูกชายของผู้ก่อเหตุนะฮะลูกชายของนายสมบัตินะครับ
ได้พาตัวนายสมบัติมามอบตัวที่สภ.พระสมุทรเจดีนะครับท่านผู้ชมครับ
โดย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายนะครับก็มาเยี่ยมพ่อนี่นะฮะ
แล้วก็เล่าว่าพ่อเนี่ยมาหาที่บ้านแฟนของเขาย่านตลาดพลู
หลังจากก่อเหตุแล้วก็เลยเกลี้ยกล่อมให้พ่อมามอบตัวนะครับ
นี่คือภาพของผู้ต้องหานะครับที่มามอบตัวเมื่อคืนนี้
ก่อเหตุแล้วขับรถกระบะหนีไปเนี่ยตอนเอามีดไปโยนทิ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไปหาลูกชายแถวย่านตลาดพลู ลูกชายรู้ข่าวว่าเอาพ่อไปก่อเหตุมา
ก็เลยเกลี้ยกล่อมให้พามอบตัวสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนก็พามามอบตัว
ที่สพพระสมุทรเจดี วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราครับ ก็ไปตามคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปเจอนายสมบัติผู้ต้องหาที่สพพระสมุทรเจดี
นี่ฮะ ก็ไปสอบไปถามกันระหว่างทางที่ตำรวจคุมตัวเนี่ยนะ
ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนายอัศวินผู้ตายด้วย
ที่เขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้วนะครับนายสมบัติผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้เริ่มก่อนแต่ถูกนายอัศวินเนี่ยมาขูดรถกระบะเขาก่อน
แล้วก็ขโมยเหล็ก ไปด้วยแล้วก็ยังถูกท้าทายด้วย ก็เลยตัดสินใจใช้มีดแทงเขา

คุณพี่แล้ว เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรครับผม จากเขาขโมยของผมครับ ตอนที่เราเดินเข้าไปเนี่ยคุณพี่เราได้พูดอะไรไหมครับ แล้วมีดที่เรามาเนี่ยเอามาจากไหนครับผม ไม่ได้พูดครับ ผมเป็นรปภครับ เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้าย เรามีปัญหากันมากี่ครั้ง
หลายครั้งแล้วครับ ส่วนมากปัญหาเกิดจากเขาครับ

คือรถผมจอดอยู่ที่กระมุมกล้อง

ออกจากมุมกล้องเขาก็มาถีบครับ
ตรงนี้เรามีหลักฐานเราเห็นของเขาไหมครับ

เราก็ต้องตรวจสอบให้ครบทุกฝ่ายฮะแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วย
เขาไม่มีสิทธิชี้แจงแล้วส่วนนี้ที่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
นางยุพินจันสีภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
เธอก็บอกอ้างอย่างนี้นะฮะที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาสามีของเธอกับนายอัศวินผู้ตายเนี่ยมีปัญหากันมานาน
เกี่ยวกับเรื่องที่นายอัศวินมาเอาเหล็กทำหิ้งพระที่อยู่หลังรถกระบะของสามีไป
พอสามีรู้ก็ไปถาม นายอัศวินก็เอามาคืน
จากนั้นนายอัศวินเนี่ยเอาน้ำต้มใบกระท่อมมาทิ้งไว้หน้าประตูห้องของสามี
อันนี้เป็นรถกระบะนะฮะคันที่เขากล่าวอ้างกันนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเอาน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ยมาทิ้งไว้หน้าห้องสามีทำไม
แล้วนายอัศวินก็ยังมาขูดรถกระบะของสามี
สามีเนี่ยเคยเห็นนายอัศวินเดินไปเดินเข้าไปตรงรถกระบะที่จอดอยู่
แต่พอไปถามนายอัศวินบอกว่าไม่ได้ทำสามีก็ไม่ว่าอะไร
เขาก็ชี้บอกว่าเนี่ยคือรอยขูดเนี่ยตรงเนี้ยนะ
นี่การกล่าวอ้างจากทางฝั่งผู้ต้องหากับทางครอบครัวทางภรรยาเขานะ
ภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
ตอนนั้นสามีนั่งดูพระเครื่องอยู่ในห้องได้ยินเสียงนายอัศวินเนี่ย
คุยกับภรรยาที่ห้องอยู่ใกล้กันว่าจะลงไปข้างล่างของตึกที่พัก
สามีก็เลยรีบลงไปแล้วก็ไปดูที่รถกระบาดที่จอดอยู่
ก็พบว่าเนี่ยมีรอยขูดแบบนี้เต็มไปหมดเลย
สามีก็เลยยิ่งเชื่อว่าคนที่มาขูดเนี่ยต้องคือนายอัศวินแน่
เพราะมีปัญหากันมาอยู่ตลอด
คิดว่าวันเกิดเหตุสามีคงถึงที่สุดแล้วก็เลยทำอย่างนั้น
เพราะที่ผ่านมาเธอยืนยันว่าฝ่ายสามีเนี่ย
เธอเนี่ย ฝ่ายสามีของเธอเนี่ยถูกนายอัศวินเนี่ยท้าทายมาตลอด

นมาแล้วก็ยิ้มแสยะใส่เดินแบบนักเลงกา นั่นแหละนั่นแหละเยอะมันหลายครั้งแล้วคุณ นี่คือข้อมูลจากฝั่งภรรยาของผู้ต้องหานะคะ
ว่าทางฝั่งภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุนะคะเธอกำลังทำงาน
มีเพื่อนบ้านโทรไปบอกก็รีบไปดูสามีแต่ไปไม่ทัน
ไปถึงเนี่ยสามีเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าหลังจากนี้กลายเป็นว่าเธอก็ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังอะค่ะ
ไม่มีสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะสามีรักลูกมาก
เธอเลยบอกว่าเรื่องทางคดีนะเธอไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไม่มีการอโหสิกรรมให้ด้วยคือไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรก็ตามอะค่ะ
ตัวฝั่งภรรยาของผู้เสียชีวิตเขามองว่าทำไมต้องถึงขั้นมาฆ่ามาแกล้งกันแบบนี้
ไม่ว่าจะสาเหตุเกิดจากอะไรนะมันก็ควรจะคุยกันมันคุยกันได้ค่ะ
โดยปกติคนแถวบ้านก็ไม่เขาก็ไม่ได้ยุ่งกับใครนะคะ
จะดูแลลูกให้แล้วกัน เขารักลูกมาก

ไม่อโหสิกรรมให้เขา ทางคดีก็ดำเนินให้ถึงที่สุด
เราเอาเรื่องแน่นอนเราไม่มีทางยอมความ
ไม่ว่าเขาจะถูกหรือจะผิดเรื่องแค่นี้มันคุยกันได้
มันไม่ต้องถึงขั้นเอาชีวิต อันนี้มันแบบมันไม่ใช่คนอะ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายมณัสวินแก้วภัยทูล
ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็รู้นะคะว่าพ่อมีปัญหากับนายสมบัติ
เกี่ยวกับเรื่องที่นายสมบัติมาหาว่าพ่อไปขูดรถกระบะของนายสมบัติ
พ่อยืนยันว่าพ่อไม่ได้ทำแต่นายสมบัติก็ไม่เคยเชื่อ
ทั้งทั้งที่ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วอะค่ะสาเหตุที่พ่อถูกแทง
ก็ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ ลูกชายบอกว่า
สมบัติเหมือนกับเตรียมการมาครับเพราะทันทีที่เห็นพ่อนะ
นายสมบัติก็เดินตรงไปหาแล้วก็แทงเลยอะค่ะ
บอกว่าคดีนี้เป็นเหตุทะเลาะวิวาสนะฮะ

ก็สืบเนื่องมาจากความเข้าใจผิดผู้ต้องหาไปคิดว่าผู้ตายเนี่ย
ไปขูดไปขีดรถของตัวเอง
พอไปเจอกันเนี่ยฮะก็เลยใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิต
ส่วนการขีดรถที่ทางผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าผู้ตายเนี่ย
เป็นคนทำเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบให้กระจ่างชัด
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นแบบนั้นจริงหรือไม่
แต่ยังไงซะเรื่องนี้ก็ไปถึงขั้นฆ่าเขาตายไม่ได้
ถูกแจ้งข้อหาสองข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรซึ่งไม่คุ้มเลยนะฮะ

กลายเป็นผู้ต้องหาต้องติดคุกคดีฆ่าคนตาย